แล้วแป๊บเดียวจะเข้าโรงเรียนแล้วอีกเดือนหน้า
ใจหายมากก็เลยไม่รู้ว่าใครจะร้องไห้อยู่หน้าโรงเรียนลูกหรือว่าแม่
ว่าพี่แอนน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ไปเกาะขอบดูแน่ แน่นอน

อยู่ด้วยกันทุกวันเลี้ยงเองมาสามปีอยู่
กันทุกวันไม่เคยทิ้งกันเลยก็คงใจหายเหมือนกัน
ตื่นเต้นไหมคะจะเข้าโรงเรียนแล้ว ตื่นเต้น

เบื่อแม่บ่นใช่ไหมคะ ค่ะ อ่าโอ เคค่ะ

ดีใจค่ะก็ดีใจอยู่แล้วแล้วก็

จะได้เข้ามาสู่แก๊งแม่ได้อย่างเต็มตัว

ก็ส่งของกินชวนกันไปกินข้าว

นางก็จะเหงาแล้วก็แบบว่าฮอร์โม

ก็จะเป็นวันที่เรานัดกินข้าวเช้ากัน
เพราะเรามีลูกไงลูกเล็กก็ตื่นเช้าก็จะขับรถไปกินข้าวกันตอนเช้าทุกวันอาทิตย์

ที่เขาจัดขึ้นทุกปีนะคะ ปีละสองรอบ
ก็บอกว่าเออจะไปหรือเปล่าปีนี้ขอไปด้วยอะไร

ยี่ห้อไหนดีรถเข็นรุ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่า พี่เจนนี่ นี่คือเพอ่า แสดงว่าพี่แอนก็เตรียมตัว พี่แอนก็เตรียมตัวแล้ว ก็เตรียมตั
ให้ชุดหลานเป็นชุดแรกก็ป้า
ก็ได้ให้เป็นแบบของขวัญว่าแบบเนี้ยเป็นชุดแรกของหลานนะอะไรอย่างเงี้ย ให้ เลยค่ะวันที่รู้อีกวันนึงนัดมาซื้อของให้หลาน อ๋อให้ไว้ก่อนเลยล่วง หน้า
ให้เขาให้เขาแบบเตรียมรับมือบอกให้นอนเยอะๆ
พ่อออกมาแล้วไม่ได้นอนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีไปดูที่บ้านให้ว่าแบบ
ก็สร้างบ้านสร้างแบบไม่คิดจะมีครอบครัว
ตอนนี้ก็เริ่มเครียดจะเอาคอกลูกไว้ไหน
เดี๋ยวคุณไม่ได้ห่วงแทบเลยมั้ยคะ

พีคๆเดือนแรกสองเดือนแรกก็ออกได้เหมือนเดิมค่ะ ไม่มี ปัญหา ไม่ห่วง แต่ เพื่อนๆไม่ได้เป็นห่วงใช่ไหมคะ

แก๊งก็เดี๋ยวรอดูค่ะ จะมีคนท้องอีกค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าใครจะเป็นคนไลน์ต่อไปนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะมีนะคะ

ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าใครจะท้องคนต่อไปนะคะ